ต่อไปนี้คลิปต่อไปนี้ไม่ไหวอย่าฝืน ห้ามฝืนนะคะ ครับ
เพราะว่าถ้าฝืนเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายได้เห็นไหมคะ
รถสองแถวสีขาวมาจอดละที่ศาลาพักข้างทาง หลังจากนั้นนะคะ ครับ
เดี๋ยวหลังคาเขานะมันจะไปติดเนี่ย ติดหลังคารถไปติดกับหลังคาสาราริมทาง
ใช่สาราริมทางมันโค้งลงมาเนอะ อ่าและลักษณะคนขับไม่เห็นแน่นอน
เพราะหลังคามันอยู่ด้านบนหลังจากนั้นยึกยักครั้งแรกเอ๊ะถอยสิ
อะไรเออถอยเข้าถอยออกไปไปมามาครั้งสุดท้ายเขาบอกว่าน่าจะ
คือไม่ไหวแล้วแหละเหยียบคันเร่งเต็มแรงเลยอ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูนะ
ดูต่อไปนะครั้งสุดท้ายของเขา นี่นี่ จังหวะนี้นะ นั่นไง
เอาเอาเอา เป็นไงคะ ไปเลยอะไปต่อไม่รอแล้วนะ เออ ก็บนรถสองแถวมีคนอยู่นะ
ใช่มีคนอยู่ แล้วถามว่าเขาหยุดรอไหมลงมาดูความเสียหายไหม ผู้โดยสารเต็มเลย
ไม่ค่ะไปเลยนะคะเอาไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์ชื่อว่า
นายนครินบุตรดาดุยอายุสิบเจ็ดปีค่ะเขาบอกว่าตัวเองเอารถรถจักรยานยนต์มาซ่อม
อยู่ที่อู่ด้านหลังสาลานี่แหละขณะเกิดเหตุได้ยินเสียงเหมือนรถชนกับอะไรสักอย่าง
ก็เลยมองเข้าไปดูเอ้าหลังคารถสองแถวไปติดอยู่กับหลังคาสาลา
คนขับก็เห็นพยายามถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเดินหน้า
พยายามให้หลุดออกมาแต่สุดท้ายค่ะพังแบบนี้แล้วก็หนีไปด้วย
ตำรวจมาถึงจุดเกิดเหตุนะคะพร้อมกับอบตครูบางหลวง
มาตรวจสอบความเสียหายและให้เจ้าหน้าที่อบต.คูบางหลวงไปแจ้งความไว้แล้วค่ะ
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดมันชัดรถสองแถวสีขาวน้ำเงินคันนี้
เส้นทางมีสองสายปทุมธานีวัดเจดีหอยกับปทุมธานีประตูน้ำสิงหนาฏ
ซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะบอกว่าทะเบียนมันค่อนข้างชัดอยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวจะติดตามคนขับรถคันนี้มารับผิดชอบต่อไปเออ